แรกวันนี้โอ้โหลือหึงกันยิ่งกว่านะคะ หึงแบบไม่ได้กลิ่นเหม็น หึงยังไง
แต่มีกลิ่นเช้าโชว์อยู่เบานะคะสำหรับเรื่องรักร้อนของตั๊กกะแตนชนระดานั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้คงได้ติดตามไลน์ที่อย่างที่บอกไปว่ารู้กันอยู่แล้ว
ว่าเป็นสาเหตุทำให้รักของเธอกับสามีเนี่ยร้าวชุดใหญ่เลยทีเดียว
มาล่าสุดนี้นะคะมีข่าวลือออกมาบอกเลยว่าข่าวลือถึงขั้นว่าคู่นี้เนี่ย
เขาแอบไปเซ็นใบหย่ากันเงียบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั๊กแตนชลดาได้นัดอดีตสามีไปเซ็นใบหย่าแบบเงียบๆค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยนัดไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ฝ่ายชายเนี่ยไม่พร้อมก็เลยขอเลื่อนออกไป
อันนี้ที่เป็นกระแสข่าวนะคะแต่ว่านักร้องสาวเนี่ยไม่ขอทนจัดการนัด มาหย่าใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
จนได้จดทะเบียนหย่าในที่สุด อันนี้ทั้งหมดที่พูดไปย้ำอีกครั้งว่ายังเป็นข่าวลืออยู่นะคะ
ทางนี้ค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ติดต่อไปหาผู้จัดการส่วนตัวของตั๊กกะแตนเพื่อสอบถามถึงข่าวลือนี้
ได้รับคำตอบมาว่านักร้องสาวเนี่ยยังไม่สะดวกที่จะให้คำตอบในเรื่องนี้นะคะ
ยังไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะตอบคำถามยังไง
ยังไงก็ตามค่ะให้รอติดตามความเคลื่อนไหวหรือว่าคำชี้แจงต่างๆผ่านทางโซเชียลมีเดียของตั๊กแตนหรือว่าของผู้จัดการเท่านั้นนะคะ
มีเพียงแค่ภาพการทำหน้าที่นักร้องบนเวทีคอนเสิร์ต
แล้วก็มีการแชร์ผลงานเพลงของตัวเองเท่านั้นค่ะ
เช่นเดียวกันกับอดีตสามีคุณเพชรสหรัฐเอง
ก็ไม่ได้มีการโพสต์ที่เกี่ยวกับเรื่องราวการหย่าร้างแต่อย่างใดนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่หลายคนได้เห็นกันไปนะครับ
มันมีคลิปคลิปหนึ่งออกมาเป็นคลิปที่
คุณจักรแตนนั่งร้องเพลงอยู่กับคุณเพชรสหรัฐ
หลายคนก็บอกอ้าว จะเลิกแล้วไงคืนดีกันแล้วหรือเปล่า
ตกลงยังไงนี่มานั่งร้องเพลงคู่กันอยู่
ปรากฏว่าคลิปนั้นเป็นคลิปเก่านะคุณผู้ชม
ก็ยังสรุปได้ว่าตอนนี้เนี่ย

ถ้าหย่าแล้วจริงตั๊กกะแตนจะมาบอกเองนะคะ
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เธอแล้วกันนะครับ